เรื่องของบรรยากาศในพิธีการจับสลาก

สำหรับความสำเร็จที่พี่พัฒน์เคยสร้างให้กับทีมชาติไทย
เจ้าภาพร่วมกับอีกสอง สาม สามชาติใน อาเซียน ใช่นี่ครับช็อตเด็ดนะครับจังหวะการเปิดบอลของธีรเทพวิโนไทยนะครับแล้วก็เป็นนิพัฒน์ต้นกัญญานะครับชาร์จ เวียดนามมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะลงเป็นสำรองทีเด็ดด้วย
เกมนั้นเรากำลังอึดอัดต้องการประตู
แล้วดูหน้าจบจะเสมอได้ด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยเรามาได้สองประตู
ก็ทำให้เรา ก็เลยชนะโอมานไปสองประตูต่อศูนย์นะคะ
ก็เป็นเกมนัดที่สองในรอบแบ่งกลุ่ม
แต่ว่าในในตอนนั้นก็มีสี่คะแนนนะคะ
ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยก็คืออิรัก
ซึ่งเราก็เสมอได้ในเกมแรกมานะครับ
แล้วก็ยังมีการเชิญอดีตนักเตะดังของเอเชียหลายคนนะครับ
ทั้งอารีดาอีกองหน้าตำนานทีมชาติอีรานนะครับ

ที่สามารถนำทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคลับได้เป็นครั้งแรก
แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยได้จับสลากอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเวียดนามหรือฟิลิปปินส์ก็จะเป็นโอกาสที่ดี
เพราะเขาก็บอกว่าไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ร่วมกันในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพคืออยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันที่จะแข่งขันในช่วงปลายปี
แล้วก็ตามเส้นทางก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับเวียดนามในรอบรองหรือรอบชิงฟุตบอลอาเซียนคัพด้วย
ก็การเจอกันก่อนในอาเซียนคลับก็จะได้วัดฝีเท้ากันระดับหนึ่งก่อนที่จะเจอกันในเอเชียนคลับ
ส่วนผลงานนะครับ สิบหก ครั้งที่ผ่านมาในเอเชียนคลับของทีมไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไป หก ครั้ง
ผลงานที่สุดคือการจบอันดับสามนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเอง
แล้วก็มาแก้ตัวโดนจุดโทษชนะกัมพูชาในเกมชิงอันดับสาม
แล้วก็อีกห้าครั้งตกรอบแรกก็คือปีเก้าสอง เก้าหก ปีสองพัน ปีสองพันสี่นะครับ
แล้วก็ปี สองพันเจ็ด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพร่วมในครั้งนี้ก็น่าเสียดาย สองพันเจ็ด
แฟนเชียร์กันสนุกเลยนะครับ
แต่สุดท้ายเราก็สู้ความเก่าของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ไม่ได้
ทีนี้มีบันทึกนะคะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่อิหร่าน
แต่ว่าถอนตัวออกจากการแข่งขัน
ซึ่งเหตุผลเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการเมือง
เนื่องจากว่าหลายชาติในตะวันออกกลาง
ก็รวมตัวกันขับไล่อิสราเอลให้ออกจากทวีปเอเชีย
แต่ว่าณตอนนั้นไทยญี่ปุ่นรวมทั้งเกาหลีใต้เป็นกลุ่มประเทศ
ที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลสุดท้าย

นี่คือบันทึกไว้ประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย

สำหรับผลการจับสลากก็เดี๋ยวคงติดตามกันได้ในช่วงของข่าวสายวันพรุ่งนี้
เราก็คงจะได้รู้กันแล้วว่าต้องเตรียมทีมกันอย่างไร
สำหรับความพร้อมนะครับที่สมาคมต้องมีการนัดคุยกับฝ่ายเทคนิค
แล้วก็ตัวของมิรวรรณรายวัชพร้อมกับทีมงานเนี่ย